คุณผู้ชมฮะนี่เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

ล่ามือปืนธมินยิงสาวสองทิ้งศพลงคลองอำพรางนะฮะ
คือหลังจากที่เมื่อวานในช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ได้รับแจ้งว่ามีพบศพผู้เสียชีวิตลอยน้ำอยู่ในคลองตรงนี้นะฮะ
คลองสองใกล้ตลาดนัดทำเลทอง
ถนนเรียบคลองสองตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตรงใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
ปรากฏว่าพบร่างของผู้เสียชีวิตคล้ายหญิงสาว
นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำสภาพผมยาวย้อมสีแดงน้ำตาล

เสื้อยืดเกาะอกสีน้ำตาลนุ่งกางเกงยีนขายาว
กู้ภัยนำร่างขึ้นมาบนฝั่งเพื่อให้แพทย์ทำการชนะสูตรนะครับ
ปรากฏว่าในเบื้องต้นลักษณะของศีรษะคุณ
เหมือนถูกของแข็งกระแทกที่กลางหน้าผาก
และคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงตอนเจ้าหน้าที่มาพบ

คือศพนี้ก็เหมือนกับมีการแปลงเพศมาแล้ว
มีการเสริมจมูกมีการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน

นะฮะแต่ยังมีทรัพย์สินบางส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลสกำไร
แล้วก็นิ้วชี้ด้านซ้ายยังสวมแหวนคล้ายเพชรนะครับ
ทีนี้มีการสอบถามจากชาวบ้านนะคุณ

บอกว่าช่วงประมาณสักตีหนึ่ง
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันลั่นเลย
หลังจากนั้นก็ไม่กล้าออกมาดูนะฮะ
จนกระทั่งช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่ามีศพลอยน้ำนะครับ
ส่วนหัวหน้าชุดรอปภหมู่บ้านแห่งหนึ่งบอกว่าประมาณเที่ยงคืนของคืนวันก่อนเนี่ย
เห็นเหตุการณ์มีวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ไล่กวดกันมาถึงหน้าหมู่บ้านสองคันนะครับ
และหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมี การยิงกันมีการทะเลาะกันอะไรหรือเปล่านะฮะ เออ เออ
คุณผู้ชมฮะกลายเป็นศพปริศนาอยู่ในคลองที่ปฐุมธานี
ทีนี้เมื่อวานนำร่างของสาวสองคนนี้ไปชนะสูตร
วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้แล้วว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นกับสาวสองคนนี้ที่ศีรษะนะคุณ

ท้จริงแล้วเป็นบาดแผลถูกยิง
คุณผู้ชมฮะถูกยิงเข้าที่กกหูซ้ายทะลุหน้าผากเลยนะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนของสพคลองหลวงประชุมติดตามประชุมเพื่อติดตามคดี
แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหลังจากทราบแน่ชัด
ชนะสูตรเรียบร้อยแล้วว่าบาดแผลที่ศีรษะคือการถูกยิงนะครับ
แล้วก็ทราบผู้เสียชีวิตแล้วก็คือนายปิยดาขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าหน้าที่ยังมุ่งประเด็นไปที่ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
เพราะว่านอกจากมีทรัพย์สินที่ยังอยู่ในตัวผู้ตาย
อย่างเช่นเลสอะไรต่างแล้วนะ

ส่วนเพื่อนผู้ตายให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
คือผู้ตายหายตัวไปตั้งแต่เวลาห้าทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา

แล้วก็ทีนี้เพื่อนมาทราบข่าวทางสื่อนะครับ
ว่านายปียดาถูกฆ่าตายทิ้งคลองส่งน้ำ
ในเขตของจังหวัดปฐุมธานี

ญาติผู้เสียชีวิตจะเดินทางเข้าให้ข้อมูล
กับตำรวจสพคลองหลวงอีกครั้ง
และเดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
คุณผู้ชมฮะยังเป็นคดีอุกอาจอยู่นะครับ
ก็ต้องตามจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้นะฮะ